ท่านผู้ชมครับมีเรื่องปัญหาของเพื่อนบ้านเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
คราวนี้หนักถึงขั้นไปทุบบ้านกันเลยนะครับ
ท่านส่งข้อความไว้ก็ได้ว่าเจอลักษณะแบบนี้บ้างหรือไม่อย่างไร
คือการสร้างบ้านเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยถ้าเป็นบ้านทั่วไปนะ
ถ้ามีรั้วมีกำแพงบ้านติดกันบ้านผมกับบ้านคุณเขมมาสอนเนี่ยมีกำแพงตรงเนี้ยใช่ไหม แต่ตัวบ้านของเราสองคนเนี่ย ค่ะ
แต่เดี๋ยวเนี่ยที่เขานิยมกันก็คือมักจะต่อยื่นออกมา
เพื่อให้บ้านเนี่ยมีพื้นที่เพิ่มจะต่อแบบไหนลักษณะแบบไหนอะไรยังไงก็แล้ว
แต่ บ้านที่เกิดเหตุหลังเนี้ยปัญหาก็คือว่า
บ้านหลังที่มาก่อเหตุทุบบ้านเขานะเขาจะสร้างรั้วใหม่
จะขึ้นรั้วขึ้นเสาอะไรพวกเนี้ยเขาก็ดูบ้านตรงข้ามอะ
โอ้โหนี่คุณสร้างมาชิดติดตรงเนี้ยอันนี้มันล้ำเนี่ย ค่ะ
เพราะอย่างนั้นทุบดีกว่าตามกฎหมายทุบเลย
แต่เขาบอกว่าเขาไปปรึกษามาแล้วนะ ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ปรึกษาอะไรมาแล้วว่า
ถือว่าผิดกฎหมาย ก็ทุบได้
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าแต่คุณต้องไปเจรจากับเจ้าของบ้านเขาก่อนนะ
ซึ่งเจ้าของบ้านที่ถูกทุบเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่ได้อนุญาตเลย
ติดบ้านมันได้ไหมพิน เว้นคือตรงที่ติดบ้านน่ะมันที่ของหนูหรือที่ของป้า ที่ติดบ้านหนูอะป้า

ติดทั้งบ้านบ้านเธอแต่ห้าสิบมาจากรั้วฉันไปเธอเข้าใจไหมแล้วเธอไม่เหลืออะไรเลยทุบมา

ครับ นี่ครับ อืมผูกนะ

เอาพี่เอาตำรวจเข้ามาได้เลย ครับครับ เนี่ยเพราะว่ามันเกินเขตเพราะว่าไม่มีหนังสือยินยอมให้เข้ามา อ่าอ่าอ่า
ใช้กฎหมายเลยพี่ ครับ
เหตุการณ์ที่ทางเจ้าของบ้านถ่ายไว้เจ็ดมกราคมนะครับ คลิปแรกจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ของบ้านผู้เสียหายที่บันทึกภาพของคุณป้าคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนบ้าน
เป็นคู่กรณีกันเดินเข้ามาในบ้านอีกคลิปหนึ่งก็จะเห็นว่าคุณป้ากำลังว่ากล่าวเสียงดัง
ใส่เจ้าของบ้านที่เสียหายก็คือคุณพี่เสื้อสีส้มนะครับเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่หลังบ้าน
หลังจากนั้นป้าก็สั่งให้ช่างของป้าเนี่ยห้าคนปีนทางกำแพงด้านหลังบ้านผู้เสียหาย
แล้วรื้อทุบหลังคาและพื้นที่หลังบ้านทิ้ง ในคลิปจะเห็นว่าตรงจุดนั้นเป็นที่ตั้งของคอมเพรสเซอร์แอร์
มันประชิดติดแนวหลักเขตบ้านของคุณป้า คุณป้าจะเอาเสามาปักตรงเนี้ยเพื่อทำรั้วบ้าน อืม
คือรั้วเดิมเนี่ยป้าบอกว่ามันไม่ใช่หลักเขตของเขาเนี่ยคือต้องเขยิบเข้ามาอีก
ค่ะ แล้วพอขยิบเข้ามาปุ๊บมันจะชนกับกำแพงหลังบ้านที่มีคอมเพรสเซอร์แอร์ของเพื่อนบ้าน
ป้าก็อ้างอย่างนี้นะ ป้าบอกว่า ยื่นข้อเสนอกับทางเจ้าของบ้านผู้เสียหายว่า
เดี๋ยวถ้าทุบแล้วเนี่ยเดี๋ยวสร้างแนวทางเดินให้ใหม่
จะอยู่ตรงด้านข้างให้คุณไปเข้าทางด้านข้าง
พวกนี้แทนอะไรก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวจะจัดการให้
ค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรสองหมื่นบาทเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้
คุยกับช่างแล้วแต่หลังเกิดเหตุทางบ้านผู้เสียหาย
เอาคลิปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเอาภาพที่บ้านพังเสียหาย
เผยแพร่ในโลกออนไลน์เพื่อร้องเรียนว่าเขาไม่ได้ยินยอม
นี่คือการบุกรุกมาทุบบ้านของเขา การมาทุบบ้านคน
โดยไม่มีการยินยอมไม่มีเอกสารลายลักษณอักษร
ทำได้ด้วยเหรอ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับอยู่ในพื้นที่หมู่๘
ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร อ่าก็พบว่าในบ้านเนี่ย
ที่ถูกลื้อทุบก็เป็นพื้นที่ติดกับห้องน้ำแล้วก็มีพื้นคอนกรีต
ออกไปจากตัวบ้านเป็นพื้นที่ใช้สอยเอาไว้วางของ
แล้วก็ติดตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะ ที่คุณผู้ชมเห็นรอยทุบเป็นโพรง
ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือส่วนที่คุณป้าบอกว่าจะทำ
ประตูห้องน้ำให้กับเจ้าของบ้านใหม่ โดยจะให้เดินเข้าจากนอกตัวบ้าน
ตามที่คุณป้าแจ้งว่าเดี๋ยวจะทำทางเดินให้คือจะเปลี่ยนทางเดิน
เปลี่ยนมุมของเขาหมดอะด้านหลังจะให้โล่งให้ห่างจากรั้วบ้าน
เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะคุณจิรนันทูบหอมว่าเอ๊ะตกลง
เท็จจริงมันเป็นยังไง ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าตอนแรกที่รู้เรื่อง
ก่อนเลยนะก็คือรู้ว่าคุณป้าเพื่อนบ้านเนี่ยไปปรึกษาทางศูนย์ดำรงธรรม
ของจังหวัดสมุทรสาครเกี่ยวกับเรื่องการสร้างรั้วบ้าน
แล้วคุณป้าก็มาแจ้งกับเธอว่า เดี๋ยวจะทำหนังสือมาให้เซ็นนะ
เพื่อให้เซ็นยินยอมว่าเขาจะสร้างรั้วบ้านใหม่หลักเขตเขาเนี่ย
ต้องเขยิบเข้ามาอีกแล้วคุณจะต้องเขยิบตัวกำแพงบ้านของคุณ
ศูนย์นำรงธรรมเหมือนกัน ว่า จะต้องยินยอมไหมหรือไม่ยินยอมก็ได้
หรือถ้ายินยอมแล้วข้อเสนอของคู่กรณีเนี่ยเราจะพิจารณาอะไรยังไงได้บ้าง
เป็นพื้นที่บ้านของเธอและไม่ได้ลุกล้ำเข้าไปในเขตหลักเขตบ้านของคุณป้า
ตามที่ถูกกล่าวอ้างด้วยส่วนตัวรู้สึกไม่พอใจมาก
ที่ป้าสั่งให้ช่างรับเหมาเข้ามารื้อแล้วก็ทุบบ้านของเธอ
โดยที่เธอยังไม่ได้ยินยอมอะไรเลยไม่เคยเซ็นอะไรด้วยเลย
ยืนยันว่าบ้านของเธอสร้างมาตั้งแต่สองห้าสี่สาม และพื้นที่ปลูกสร้าง
ไม่ได้ลุกล้ำบ้านของคู่กรณีแต่อย่างใด
แล้ววันที่ทุบเราก็มาแย้งว่าอ้าวป้า ป้าแล้วทำไมอะไม่มีหนังสือให้เราเซ็นเหรอ
ว่าเรายินยอมแค่ไหนทำแค่ไหนถ้าสมมุติว่าทุบไปแล้วแล้วถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ
แล้วจะทำยังไงเพราะแค่ลมพูดปากเปล่าไม่มีลายลักษณอักษรเลยอะ
ใช่ว่าเราเพิ่งมาปลูกหรือเรามาต่อเติมอย่างนั้นว่าไปอย่างถ้าเราผิดกฎหมายก็ออกมาตามขั้นตอนสิว่าเออเนี่ยคุณต้องรื้อกระเบื้องออกนะเกินไปเท่านั้นนะเท่านี้นะเออคุณพอ
คุณก็ดำเนินการของคุณไปเองไม่ใช่คิดแต่ว่าเออเนี่ย
ออกให้เงินนะต้องสองหมื่นสามหมื่นเอ้าออกให้แล้วหนูบ้านหนูมันเป็น
สภาพไหนนะถึงจะมาออกทำให้หนูคุณทำเพราะผลประโยชน์ของคุณ
ว่าเออคุณต้องการความสะดวกสบายของช่างของคุณที่มาทำ
แล้วเรายอมให้เป็นใครมั่งที่ว่าจะยอมให้ทั้ง
ที่อยู่อย่างมาอย่างเงี้ยี่สิบปีแล้วแล้วเราต้องวันหนึ่งอะต้องให้คนอื่นอะมาทุบทำลายแบบเนี้ยถามหน่อยสิว่ามีใครเขายอมคนที่เขาไม่รู้อะเขาจะคิดยังไงถ้าเป็นบ้านเขามั่งเกิดอย่างเงี้ยคนที่พูดเห็นแก่ได้ยังไงเขาก็พูดตัวเองถูกหมด ขณะที่คุณแคทนะครับซึ่งเป็นลูกสะใภ้ของเจ้าของบ้าน
บอกว่าหลังเกิดเรื่องคนในครอบครัวรู้สึกทนไม่ไหว
ก็โพสต์เรื่องราวนี้ลงในโลกออนไลน์เพื่อให้สังคมรับรู้ว่าเรื่องแบบนี้

โดยมองว่าเพื่อนบ้านคู่กรณีเอาเปรียบกันเกินไปและติดใจว่ามีสิทธิ์อะไร
บุกเข้ามาทุบบ้านคนอื่น แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วนะครับ
พร้อมกับเปิดเผยว่าณขณะนี้หลังจากถูกทุบไปแล้วเนี่ย
ห้องน้ำที่ถูกทุบไปแล้วก็ใช้ชีวิตลำบากมากต้องไปใช้ห้องน้ำบ้านของญาติ
ส่วนลูกชายป้าที่ทำการทุบห้องน้ำได้โทรศัพท์มาหา
บอกว่ายินดีชดใช้ค่าเสียหายให้
แล้วเรื่องนี้ทาง นายสิริวัฒน์เตชะพิญญาวัฒน์ปลัดอำเภอศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกระทุ่มแบนนะครับ
และนายสุภโชคโชคสาคร
เจ้าหน้าที่ศูนย์นำรงธรรมอำเภอกระทุ่มแบน
ลงพื้นที่มาตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุแล้วนะครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้เนี่ย

ทางเจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบรายละเอียด
มาอย่างนี้ ก็ต้องทำหนังสือเซ็นยินยอมเป็นรายลักษณอักษร
เพื่อให้ทางบ้านผู้เสียหายรับทราบก่อนดำเนินการสร้างแต่หลังเกิดเหตุทุบบ้านเกิดขึ้น
ทางป้าได้มาอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าได้รับการอนุญาตจากเจ้าของบ้านที่ถูกทุบแล้ว
ตกลงกันแล้วเป็นการตกลงด้วยปากเปล่า
ขณะที่ฝั่งบ้านผู้เสียหายยืนยันว่าไม่เคยตอบตกลงอะไรเลย
ตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยทางคุณป้าเนี่ยเขาติดประเด็นว่าทางบ้านหลังเนี่ยครับ
ดำเนินการก่อสร้างผิดกฎหมาย
เนื่องจากมีการก่อเติมชิดเข้าไปในรั้วในแนวเขตที่ดินของคุณป้า
ทางศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ตรวจสอบข้อเท็จจริง แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กระทั่งอบตเองเนี่ย ก็สามารถตรวจสอบได้และออกคำสั่งได้
แต่ก็แม้กระทั่งอบตยังไม่สามารถสั่งให้ทุบได้เลย ออกคำสั่งให้ปรับปรุงแก้ไข
หากไม่ปรับปรุงแก้ไขเนี่ยทางอบตก็ต้องส่งเรื่องต่อสารต่อไป
ผู้มีอำนาจคนเดียวก็คือศาลที่มี
จากการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยครับไม่มีการลุกล้ำแต่ว่าติดประเด็นที่ว่า ชิดแนวเขต
บ้านเขาปลูกในที่ของเขาแต่ว่าติดกับแนวเขตของของคุณป้า
คุณป้าก็เลยบอกว่าก่อสร้างไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนื่องจากมาชิดแนวเขต
มันมีหลายกรณีครับซึ่งถ้าเป็นทางเท้าเนี่ยสามารถปลูกชิดแนวเขตได้
แต่ถ้าเป็นทางเท้าเลยนะครับไม่ใช่ระเบียงทางนั้นต้องเป็นทางเดิน
ไม่มีการใช้ประโยชน์ใดทั้งสิ้นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรยี่สิบถือว่าเป็นทางเท้า
สามารถปลูกได้แต่ถ้าเป็นระเบียงเนี่ยมันต้องมีระยะร่นตามกฎหมายกำหนด
ส่วนทางด้านของปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบน
หลัดก็ออกมาบอกว่าจริงแล้วคุณป้าก็ยืนยันนะว่าก่อนที่คุณป้าจะสั่งให้ช่างไปทุบบ้าน
ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านผู้เสียหายแล้ว
แต่เจ้าของบ้านบอกไม่ได้อนุญาต ครับ
แล้วทางป้าเองก็ยอมรับว่า ใจร้อนไปหน่อย
ชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญทั้งสองฝ่ายไปตกลงเจรจากัน
ต่อหน้านายอำเภอกระทุ่มแบนนายบรรพฤษจันทรวงศ์
ก็ไปที่ศูนย์นำรงธรรมอำเภอกระทุ่มแบนนะคะ

จนสุดท้ายคุณป้าก็ยอมรับว่าบุกรุกเข้าไปจริง

ค่าเสียหายก็จะมีค่าทำห้องน้ำ สามหมื่นห้าพัน บาท
เยียวยาค่าเสียเวลาค่าหยุดงานหนึ่งหมื่นบาท
รวมแล้วเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน บาท
พอคุณป้ายอมรับจ่ายค่าเสียหายเรื่องการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันก็จบไป
ส่วนกรณีการก่อสร้างรั้วค่ะคุณป้ายืนยันว่าจะสร้างต่อนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้จะให้ทางอบตท่าเสาลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดนี้ก่อน
ว่าจะต้องมีอยู่หรือว่าจะต้องลื้ออะไรออกไปยังไง
อาจจะต้องยอมถอยเข้าไปในที่ของตัวเองในระยะที่เท่ากันภายใต้กรอบของกฎหมาย
ซึ่งก็คือพรบควบคุมอาคาร แต่ถ้ายังตกลงกันไม่ได้อีก
เดี๋ยวก็ต้องมาคุยกันอีกรอบนึง นายอำเภอบอกว่ายืนยันจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย อืม
ผู้เสียหายเองเขาก็กังวลไงว่าถ้าคุณป้ายืนยันว่าจะสร้างต่อ
จะมาทุบเขาอีกหรือเปล่าอะจะมาทุบบ้านเขาอีกรอบไหมอะไรแบบเนี้ย
เพราะจุดเริ่มต้นมันมาจากรั้วใหม่ที่ป้าบอกว่า
หลักเขตของเขาเนี่ยมันต้องเขยิบเข้ามาอีกนะ
แล้วพอเขยิบเข้ามาเนี่ยมันจะไปชิดกับกำแพงบ้านเขาตรงนี้ไง
แต่ป้าเขาบอกว่าก็เดี๋ยวดูก่อนนะอาจจะยอมถอยมาในที่ของตัวเองหน่อยนึงอะไรอย่างนี้

นายปวีพิมุกพิรมไกรฝ่ายกฎหมายสภาสถาปนิก
ให้ความรู้เรื่องกฎหมายในประเด็นนี้เอาไว้แบบนี้นะคะ
คือการอ้างกฎหมายว่าสามารถทำได้เนี่ย
แต่ก่อนที่จะสร้างรื้อหรือทุบต้องแจ้งก่อนนะ
ไม่ใช่อยู่ดีคุณไปรื้อไปทุบของเขาได้ต้องไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก่อน
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจะต้องไปดูว่าการสร้างการรื้อการทุบผิดกฎหมายข้อไหนหรือเปล่า
เช่น ระยะร่นจากตัวบ้านเนี่ยควรจะมีระยะเท่าไหร่
ตึกสูงอาคารใหญ่ต้องมีระยะ ห้าถึงหก เมตรเพื่อความปลอดภัย
โดยเฉพาะเรื่องของการเกิดเพลิงไหม้ควรมีพื้นที่ให้รถดับเพลิงเข้าถึงเป็นต้น
กรณีนี้แม้จะมีการแจ้งไปแล้วที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
แต่ก็ไม่ควรไปทุบห้องน้ำเพื่อนบ้านแบบนี้ค่ะ
ตามกฎหมายเนี่ยไม่ควรไปทุบเขานะคะมันเข้าข่ายการละเมิดสิทธิ์
ดังนั้นผู้เสียหายเรียกร้องทางแพ่งได้
ก็เริ่มต้นจากไม่ได้คุยกันให้เข้าใจ